เริ่มต้นจากเมื่อวานนี้นะคะก็เป็นพี่เล็กเนี่ยแหละค่ะ
พี่เล็กฝันเด่นเนี่ยค่ะก็ได้เดินทางค่ะ
ไปพร้อมกับทีมของเขาจากกรุงเทพเลย
ทั้งหมด สิบสาม คนด้วยกันนะคะก็เตรียมไปช่วยเหลือค่ะ
ซึ่งเป็นกลุ่มจิตอาสาซึ่งก็ทำงานตรงนี้อยู่แล้วนะคะ

พี่เล็กเนี่ยเดินทางไปสอบถามนะคะเพื่อนของน้องนะคะ
ปรากฏว่าก็ไปถามน้องแปงนะคะ
บัวหลงแล้วก็น้องพงพรมมาอายุสิบห้าปี
เล่าว่าก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะอย่างที่เรานำเสนอข่าวไปแล้วล่ะ
โค้ดเอกเนี่ยเคยพาไปสำรวจถ้ำมาแล้วนะคะประมาณ สามสี่ ครั้ง

แล้วก็สามารถเดินเข้าไปจนถึงปลายทางได้นะคะ

และตามด้วยชื่อของแต่ละคนเพื่อบอกว่ามาจุดดังกล่าวแล้วนะคะ
ซึ่งนะคะพี่แจ๊กกะรีนนะคะก็ได้โทรไปสัมภาษณ์พี่เล็กเนี่ยแหละค่ะ

ก็คือเมื่อคืนเนี่ยพยายามติดต่อตลอดทั้งวันนะคะ

พี่เล็กโทรกลับมาบอกว่ามีอะไรหรือเปล่าก็อยากสอบถามนะคะ

ก็พี่เล็กก็ไปถึงหน้าสถานที่เกิดเหตุนะคะแล้วเราก็มีเสียงสัมภาษณ์ด้วย

ใช่นะคะไปฟังเลยค่ะเป็นสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เพราะว่า
เขาเรียกอะไรเฟสไทม์ไม่ได้สัญญาณไม่ดีจริงค่ะ
แล้วฝนตกหนักมากที่เชียงรายไปฟังสักเล็กน้อยไหมคะ
เกี่ยวกับเสียงของพี่เล็กนะคะ
ภารกิจของพี่เล็กวันนี้ทำอะไรบ้างคะ

ค่ะแล้วพี่ได้คุยกับเพื่อนของน้องอีกไหมคะพี่

ต่อไปนะครับอันนั้นเป็นข้อมูลเมื่อเมื่อเราได้

ว่าสมบูรณ์ในในในรูปแบบตรงนั้นไปแล้วดังนั้นเนี่ยเราก็เอาข้อมูลอื่นเนี่ยที่มาประกอบวันต่อวัน
ครับ เพื่อจะทำให้มันเกิดข้อมูลใหม่ๆให้มันอัปเดตครับ
เพราะว่าสัญญาณค่อนข้างจะติดขัดนะคะแล้วก็ฝนตกตลอดค่ะ
ในฝั่งของพี่เล็กนะคะแต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกับบันเทิงไทยรัฐของเราได้นะคะ
แล้วก็เมื่อวานค่ะก็มีการแชร์ในโลกโซเชียลเช่นเดียวกันนะคะ

หนึ่งในทีมหมูป่านี่นะคะเป็นเคยมาร่วมวิ่งกันกับโครงการเก้าคนละ
ซึ่งเป็นแฟนเพจของแฟนคลับพี่ตูนนะคะก็คือน้องไตตันนั่นเองค่ะ
เป็นน้องอายุที่น้อยที่สุดในทีมหมูป่าแล้วก็เคยมาร่วมวิ่งกับพี่ตูนด้วย
แล้วก็มีภาพที่พี่ตูนนะคะผูกเชือกรองเท้าให้ด้วยนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะเพราะว่าทุกภาคส่วนตอนนี้ก็
อยากจะให้น้องทุกคนปลอดภัยเพราะว่าเราเนี่ยก็ติดตามลุ้นดูข่าวตลอดนะคะคุณผู้ชม
ส่งกำลังใจกันมาได้ค่ะผ่านหน้าจอกันทุกคนเลยนะคะ
อืม เนาะ

ทุกกำลังใจตอนนี้ยังส่งกันไปต่อเนื่องที่ถ้ำหลวงนะคะ
ให้กับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่กำลังให้ความช่วยเหลือน้องอยู่
แล้วก็ส่งกำลังใจกับผู้ปกครองของน้องทุกคนนะคะ
เชื่อว่าความหวังมันยังมีนะคะยังไงเต็มที่แล้ว